มาดูเหตุประทึกที่เกิดขึ้นภายในโบสถ์ของวัดแห่งหนึ่ง
ขณะที่พระท่านก็ทำกิจเย็นอยู่
ใช่ทำวัดเย็นอยู่แล้วก็ชาวบ้านก็สวดมนต์กันอยู่
ผู้หญิงคนนี้ค่ะถือมีดมาแล้วก็อารวาสค่ะ
จะไล่ฟันพระโอ้โหพระก็ต้องวิ่งหนี
ดูความวุ่นวายนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

นี่ค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่าความวุ่นวายเนี่ยมันวุ่นวายเป็นสองขยัก
ขยักแรกคือเธอเอามีดมาแล้วก็ไล่เหมือนกับจะฟันพระ
อันนี้รอบนึงนะส่วนที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือความวุ่นวาย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามที่จะควบคุมตัวเธอ

กว่าจะจับตัวได้นี่อุ้ยใช้เวลาอยู่นานเหมือนกันนะเธอไม่ยอมให้จับง่ายๆอะขัดขืนตลอดเวลา เลย ตอนตำรวจเข้าไปถึงอะ
เมายาไล่ฟันพระสงฆ์ชาวบ้านเนี่ยกำลังนั่งสวดมนต์เย็นพระ
กำลังทำวัดเย็นอยู่ทุกคนก็แตกตื่นตกใจวิ่งหนีค่ะ
ทีนี้พอจับตัวเธอแล้วก็เอาตัวเธอเนี่ยไปคุมตัวไว้ที่สภสองพี่น้อง
ก็ต้องจับตรวจปัสสาวะคุณผู้ชมพอตรวจหาสารเสพติด
ปรากฏว่าอ้าวฉี่ม่วงมีสารเสพติดแล้วคุยกันเนี่ยนะเธอก็เริ่มได้สติแล้ว
ตำรวจถามไปถามมาเนี่ยเธอก็รับสารภาพบอกว่าเสพยามาจริง
เพราะว่าเครียดเนื่องจากตกงานช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้
ทีนี้ตำรวจก็ต้องนำตัวเธอส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ชาวบ้านพระเนี่ยเขาถึงโล่งใจนะพอจับตัวเธอไปได้แล้วเนี่ย